คุณผู้ชมที่รับชมข่าวอยู่แล้วก็กำลังจะออกไปทำงาน
ก็ขับรถไปแล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้ฟังข่าวไปด้วย
จะได้ไม่ตกข่าวไม่พลาดเรื่องของข่าวสารบ้านเมือง
ถูกต้องนะฮะใครยังอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานแล้วก็เปิดทีวีช่อง
ก็ติดตามข่าวกับเราสองคนนะครับ
เอาก้อนหินไล่ป่ารถสามคันรวด
ชาวบ้านก็เดือดร้อนไล่ตามกันแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

ค่ะ นะฮะไปดูกันหน่อยแล้วก็มีคดีติดตัวด้วยกับเรื่องของยาเสพติดนะครับ
นายนันทพัฒน์หอมชื่นชมอายุสามสิบสามปีนี่นายคนนี้
ถูกตำรวจภูทรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มที่บ้านพัก
ในซอยสุขสวรรค์แปดสิบสี่ฮะอำเภอพระสมุทรเจดีเย็นเมื่อวานนะครับ
ก็ยึดของกลางได้เป็นเสื้อผ้าหมวกกระน็อกสีชมพูรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ก็เป็นหลักฐานที่ที่จับได้นะฮะก่อนนำตัวไปสอบสวนสอบประคำที่โรงพักนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนร้ายปลาหินใส่รถเก๋งสามคันรวด
ในช่วงของคืนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นภาพในกล้องวงจรปิดนะ
เราวงสีแดงเอาไว้ให้ว่าเนี่ยรถของผู้ก่อเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็ออกติดตามไล่ล่า
เช็คตามกล้องต่างตามถนนสายที่คาดว่าคนร้ายขับรถไปก่อเหตุ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุก็เพิ่งจะพ้นโทษ
ในคดียาเสพติดมาประมาณสักสองเดือนได้ครับ
แล้วก็ยังให้การวกไปวนมาเหมือนเดิม
ลักษณะก็มีอาการทางโรคประสาท
เชื่อว่าเป็นผลจากเรื่องของยาเสพติดที่ติดมานานนะครับ

นายนันทพัฒน์ได้ตระเวนใช้ก้อนหินก้อนใหญ่มาก
ปลาไปที่ร้านสะดวกซื้อมาก่อน
จนมีผู้เสียหายหลายราย
และวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรพระสมุทรเจดีก็จับกลุ่มตัว
ดำเนินคดีไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ล่าสุดตำรวจก็ตั้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์พร้อม
ส่งตัวผู้ก่อเหตุไปตรวจอาการทางจิตก่อน

หากพบว่ามีสารเสพติดก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติม
ขณะเดียวกันก็ต้องฝากไปยังผู้เสียหายนะ
ใครที่คิดว่าถูกนายคนนี้
ปลาหินใส่ก็ไปดูผู้ก่อเหตุไปชี้ตัว
จะได้มีการเพิ่มโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ